ส่วนอีกท่านหนึ่งนะฮะเป็นคุณยายเป็นอาม่าวัยแปดสิบสองปี
ก็อยากให้หมอปลามาพิสูจน์เรื่องนี้ด้วย
บอกว่ามีพลอยก้อนใหญ่เท่าไหนรู้ไหมฮะลูกมะพร้าวเลย

นี่ฮะโอ้อันนี้ก็สวยดีนะ
คุณนี่ใหญ่กว่าโคตรพลอยเมื่อกี้อีกด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ลักษณะสีคล้ายกันเลย ออกน้ำเงินเข้มแบบนี้ อ่าค่ะ
นี่ฮะอาม่าบอกว่าหมอปลาเอ้ย
หมอปลามาพิสูจน์ให้อาม่าหน่อยนะอาม่าอยากรู้นะว่ามันคืออะไร
หมอปลามาได้ไหมนะฮะหมอปลาเนี่ยไปทันทีเลย
ไปทันทีเลยนะครับแล้วหมอปลาบอกว่า
งั้นใช้วิธีเดียวกันกับการพิสูจน์โคตรพลอยของลุงสมศักดิ์ละกัน
เดี๋ยวต้องขอส่งเศษพลอยตรงนี้ของอาม่าเนี่ย
ไปให้อาจารย์ออส สกัดเหมือนกันใช่ไหม
สกัดเหมือนกันจะไปให้อาจารย์ออสช่วยตรวจพิสูจน์นะครับ
นี่ฮะหมอปลามือปราบสัมภเวษีพร้อมทีมข่าวเดินทางไปถึง
ที่อยู่ของอาม่าอาม่ามุ้ยเสียมลีรัตนนุรัติ
อาม่าวัยแปดสิบสองปีแล้วนะฮะ
ที่บ้านที่ตำบลจรเข้สามพันอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อาม่าเนี่ยจริงอาม่ารวยมากนะ
อาม่าเป็นเจ้าของที่ดินกว่าสี่ร้อยไร่
รวมถึงรีสอร์ทแล้วก็ปั๊มน้ำมันก็ของอาม่านะฮะ
อาม่าได้นำพลอยสีน้ำเงินขนาดใหญ่วางไว้ในพาน
คือเขาก็เคารพนับถือนะคุณนะบูชาเป็นสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เลย
แล้วก็เอามาให้หมอปลาแล้วก็ให้ทีมข่าวได้เห็นกับตา

โดยอาม่าบอกว่าพลอยก้อนนี้ขุดพบที่ใต้พระแท่นดงรัก
จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อสี่สิบปีก่อน
โดยคนงานไปขุดพบอยู่ใต้ดินลึกลงไปประมาณ สามสิบ เมตร
ก่อนที่ก้อนสีน้ำเงินนี้จะถูกแบ่งเป็นสามส่วน
พออาม่ารู้ข่าวนะว่าขุดเจอเนี่ยอาม่าก็ตามไปขอซื้อ

รวมน้ำหนัก ห้าจุดห้า กิโลกรัม
ถ้าถามเรื่องราคานะ สี่พัน บาทในสมัยนั้น
ตั้งสี่สิบปีก่อนสี่พันบาทถือว่าแพงมากนะ
นับตั้งแต่ที่ได้พลอยมาเนี่ยอาม่าบอกว่า
ธุรกิจการค้าของอาม่าเจริญรุ่งเรืองขึ้นเลย
ทีนี้หมอปลานะฮะได้ขอชิ้นส่วนของก้อนสีน้ำเงินนี้ไปนะฮะ
หมอปลาก็ขอชิ้นนั้นน่าจะชิ้นเล็กไหมเนี่ย
เออเอาไปด้วย
เพื่อจะส่งต่อให้อาจารย์ออสดรวิราชัยพุทธวงศ์นะครับ

ไปตรวจสอบในแล็บหน่อยว่าเป็นพลอยแท้หรือไม่
ถามว่าอาม่ายินดีไหมยินดีให้หมอปลาเนี่ยคีบตัด
หมอปลาระวังระวังตัดของเขาดีๆนะเดี๋ยวเขาแตกซะหมด
เอามานิดเดียวพอ เอาไปนิดนึงสกัดออกไปนิดนึง
นั่นแหละชิ้นเล็กเหล่านี้นะฮะก็เพียงพอแล้วนะครับ
ที่จะเอาไปให้อาจารย์ออสตรวจนะฮะ ของจริงมันจริงแต่ของแพงหรือถูกเราไม่รู้เท่านั้นแหละ
ไม่จริงมันจะอยู่ลึกงั้นเลย ลึกสามสิบกว่าลองสมัยก่อนก็จะขุดบ่อโพง ซึ่งซึ่งตัวเราเองก็เชื่อว่ามันเป็นของแท้ ของแท้อู้ฉันตาม ตามกว่าจะเจอ อีกซีกหนึ่งเนี่ยตามยากอีลูกเนี้ยเขาไปเสนอให้ มันก็บุญของฉันแล้วเนี่ยเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่านะฮะก็หมอปลาก็คงเอาไปส่งให้อาจารย์ออสเนี่ย
ผลของพลอยของอาม่าเนี่ยยังไม่น่าจะออกนะคุณนะ

ออสยังไม่ได้โพสต์ถึงเรื่องของพลอยของอาม่านี้
นะครับมีแต่โพสต์เรื่องของพลอยของคุณลุงสมศักดิ์เท่านั้นเองนะครับ
นอกจากนี้นะอาม่ายังโชว์อีกนะคุณนะอาม่าบอกนี่อาม่าไม่ได้มีของดีเท่านี้
ปาปาแกมาดูนี่อาม่าเรียกแบบนี้ปาปามาดูนี่นะฮะ
ตาแมวนี่ห้อยคออยู่นี่เอาให้หมอปลาดู
ซึ่งเพชรตาแมวนี้อาม่าบอกว่าซื้อมาจากคนที่รู้จักเมื่อสามสิบปีก่อน
ในราคาหลักแสน สามสิบ ปีก่อนหลักแสนนะคุณ
นี่คือแพงมากมากเลยนะเพราะว่าอย่างไอ้พลอยเมื่อกี้เนี่ยสี่พันใช่ป่ะ
เออแต่เนี่ยหลักแสนนะฮะอาม่าก็บอกว่าเพชรตาแมวเนี่ย
ได้มาจากแมวตัวผู้สีน้ำตาลมันตายธรรมชาติมา สามถึงสี่ วัน
แต่ซากแมวมันไม่เน่าเปื่อยและทีนี้มีคนมาพบ
ตอนแรกคิดว่าแมวมันยังไม่ตายนึกว่ามันนอนอยู่
ทีนี้ครับคนที่ไปพบก็ไปเขย่าตัวแมว
เหมือนจะไปปลุกมันปรากฏว่าตาของแมวหลุดออกจากเบ้า
และตาแมวมีลักษณะใสแวววาวตรงกลางเป็นจุดสีดำ
พอพลิกดูอีกด้านหนึ่งจะเห็นคราบเลือดจากดวงตาของแมวติดอยู่
นี่อาม่าก็พลิกให้ดูมันเหมือนเป็นแบบเลือดนะคุณ
ม่าเชื่อว่าเป็นเพชรตาแมวที่หายากอาม่าก็เลยเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
ตั้งแต่สามสิบปีก่อนจนถึงทุกวันนี้นะครับ

ซึ่งเรื่องนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
ทีนี้ครับหมอปลาจึงขอ

แบ่ง หรือว่า สกัดเพชรตาแมวไม่ได้สกัดออก ไม่ใช่ใช่ไหม

ถ้าหมอปลาจะมาสกัดเพชรตาแมวออกไปพิสูจน์ไม่ได้
นี่คือหมอปลาใส่แว่นแล้วขอเพ่งดูแบบชัดหน่อยสิ

ขอพรขอพรจากเพชรตาแมว
พร้อมบอกว่าถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
หรือว่าเพชรตาแมวนี้ศักดิ์สิทธิ์จริง
เดี๋ยวคงจะได้รู้ผลพร้อมกัน
ฟังดีกว่าว่าหมอปลาขออะไรไว้นะฮะ
ถ้ามันเป็นอย่างที่แกบอกมาเนี่ย

ซึ่งแต่ผมก็ได้ติดต่อกับอาจารย์ออสไปแล้วแหละ
ก็รบกวนอาจารย์อีกสักเคสหนึ่งเถอะ
ว่ามันคือพลอยอะไรมันคืออะไร
มันใหญ่ขนาดนี้มันมีลายด้วยนะ
นี่คือสิ่งที่อยากจะมารู้อยากจะมาดู

เพชรตาแมวที่อาม่าแกพูดไว้เนี่ย
เราก็เห็นแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
แต่ที่วิทยาศาสตร์ก็บอกว่าแมวมันตาเสียใช่ไหม
คือว่าแมวมันไม่แต่ว่าเราเรามาเจอลักษณะแบบเนี้ย

แต่หมอปลาไม่ได้บอกนะว่าขอพรอะไรไป
ใช่ค่ะแต่เอาจริงหมอปลาบอกว่าเขาก็ตื่นเต้นไง
คือเขาไม่เคยเห็นเพชรตาแมวก็ไม่รู้หรอกว่า

หมอปลาบอกว่าถ้าเพชรตาแมวมีอิทธิฤทธิ์จริงนะ
สิ่งที่หมอปลาไปขอไปจะเป็นจริง

ถ้าเกิดว่าขอพรบอกแล้วเดี๋ยวจะไม่เป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้
เออสามวันเจ็ดวันหมอปลาบอกถึงจะรู้

นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเอามาให้ดูกันนะฮะ
ทั้งเรื่องของโคตรพลอยแล้วก็
โอ้โหของอาม่าเรียกว่าอะไรดีคุณ

อาม่าเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอาถรรพ์อะไรนะ

แต่ไม่รู้ว่าหมอปลาคือรับจ๊อปเสริมคือไปพิสูจน์เหรอ?
ว่าอันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอม
ทางทางความเชื่อทางศัยศาสตร์อย่างนี้เหรอคะ?
เดี๋ยวรอดูอาจารย์ออสนะคะสรุปว่าเพศของอาม่าเป็นอะไรนะคะ